สถานการณ์น้ำท่วมนะฮะเกิดเหตุถุงแตกรับลุงตู่
ถุงแตกคือถุงบิ๊กแก๊กถุงหนักเป็นตัน
ไม่แตกวันอื่นดันมาแตกวันลุงตู่
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประชาชนที่จังหวัดสิงห์บุรีพอดีพอดี
คราวนี้น้ำนองทั่วเมืองรับลุงตู่มาเยี่ยมฮะ
ขนาดไหนกันเชียวเดือดเลยฮะ
เกิดเหตุก็คือถุงบิ๊กแก๊กก็แตกด้วยถุงกระสอบทรายแตกด้วย
พนังกั้นน้ำแตกด้วย นี่อยากลองของเหรอคะ?
หมดเลยฮะเหมือนแบบมันอยากอ่อนแอ
มันอยากอ่อนแอวันที่ลุงตู่มาพอดิบพอดี
เหตุการณ์นี้ตอนเช้าลุงตู่ไปตอนบ่ายที่สิงห์บุรีนะ
เหตุการณ์นี้เก้าโมงประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่ง
ตอนเช้าของเมื่อวานนี้พนังกั้นน้ำวัดประสาท
อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีพังทลายและข้างล่าง
บ้านเรือประชาชนเทือกสวนไร่นายับ
นี่ชั้นอะไรจ๊ะ ชั้นสองนะจ๊ะ หลังคา
ฮะ อุ้ย เรียบร้อยก็มันอยู่ใกล้
พออยู่ใกล้แล้วมวลน้ำมันมหาศาลมากฮะ

ชั้นหนึ่งชั้นสองพังเสียหายยับเยินนี่กู้ภัย

ชาวบ้านก็บอกคือถ้าหากมีการเตือนล่วงหน้า

แต่รอบนี้เนี่ยมันพนังกั้นน้ำมันพังเร็วเหลือเกินนะฮะ
ไม่สามารถจะเอาข้าวของขนหายหนีได้ทัน
ต่อมาเอาบิ๊กแบ็กมาช่วยบิ๊กแบ็กเนี่ยหนักถุงละตัน
ลูกมาช่วยกันอุดสถานการณ์นี้เอาไว้ได้
ช่วงบ่ายลุงตู่มาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ลงพื้นที่สิงห์บุรีมีชาวบ้านบางระจัน
เหรอเฮ้ยบางระจันเหรอชาวบ้านบางระจันถือป้ายรอต้อนรับ
มีป้ายแล้วนี่ลุงตู่แตะอกปึ๊กปึ๊ก I love you
เพราะมีคนมารอรับเยอะเหลือเกินฮะ

จากในพื้นที่ก็ลงไปตรวจสอบต่อครับ
ลุงตู่ลงเรือท้องแบน

ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม
ตู่ยืนยันว่าไม่ได้มาสร้างภาพนะ

คือถ้ามาในจุดที่น้ำไม่ท่วมเขาก็ด่า
หรือมาในจุดที่น้ำท่วมเขาก็ว่าอยู่ดี

มีทั้งด่ามีทั้งว่าครบถ้วนไปหมดเลยฮะ
นี่คือภารกิจลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา

อยมาก คือคือคือทุกสสนะสสที่ห้อมล้อมลุงตู่เนี่ยแม่ดูแล้วมันน้อยเหลือเกินเทียบกับใครอะน้อย เทียบกับลุงป้อมเหรอ
ชั้นสองชั้นสามเจ้าหน้าที่บอกจริงๆเจ้าหน้าที่ต้องอยู่ชั้นสองนะ

ไม่ไหวฮะสสสี่สิบคน

น้อยไปสุประโชคกว่าสี่สิบก็ได้จ้ะ

ลุงป้อมรองนายกประวิทย์วงสุวรรณลงพื้นที่
จังหวัดกาญจนบุรีมาดูการบริหารจัดการน้ำ

ขาประจำครบถ้วนเหลือเกิน
มีร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาทะเลขาพลังประชารัฐ
มาต้องมาฮะคุณปวีนาไกรคุบสสพี่เอ๋
อันนี้ของขาดไม่ได้ ไม่ได้เลยนะฮะและคู่หูเขาเป็นดาวกับเดือนกัน
ถ้าพี่เอ๋มาอีกคนนึงจะไม่มาไม่ได้ ถ้าผมไม่เอ่ยชื่อคุณรู้เลยเหรอ ศิระเจนจาคะ
โอ้โห คนไทยทั้งประเทศรู้ มันชัดเจนมากครบถ้วนเหลือหลายจริงๆนะฮะ
นี่คือภารกิจของลุงป้อมแล้วก็ลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
เมื่อวานนี้พอดีพอดีครับ ค่ะ